เรื่องของการนอนหลับในรถเนี่ยเราก็เตือนกันบ่อย
เพราะฉะนั้นยังคงมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
บางทีเวลาติดเครื่องอากาศร้อนแล้วก็เหนื่อยอยากจะพักนอนหลับ
แต่ว่าถ้าลืมเปิดกระจกเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตเลย
ล่าสุดนะคะที่ชนบุรีค่ะมีเด็กปั๊มคนหนึ่งเจอรถกระบะ
คันหนึ่งจอดติดเครื่องอยู่ตั้งแต่แปดโมงเช้าลากยาวมายันค่ำ
แล้วก็มีคนนอนหลับอยู่ข้างในด้วยสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศิลธรรมบ้านบึงใช้เครื่องมืองัดเปิดประตูรถกระบะ
ทะเบียนผอพึ่งออ่างสองแปดหนึ่งแปดชนบุรีที่จอดติดเครื่อง
แล้วก็เปิดไฟหน้าอยู่ริมถนนคู่ขนานสายสามสามหนึ่งค่ะเข้าบ้านบึงค่ะ
แล้วก็นำร่างของนายอุปทานโสดแนววัย สี่สิบแปด ปีที่เสียชีวิตอยู่บนเบาะคนขับออกมา
ตรวจร่างกายไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายนะคะแล้วก็ข้างกันเนี่ยมีถุงยาอยู่ด้วย
เด็กปั๊มที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าประมาณแปดโมงเมื่อวานนี้เนี่ยเขาเลิกกะ
ก็เห็นรถกระบะคันนี้จอดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะไม่ได้สนใจอะไร
จนกระทั่งช่วงค่ำกลับมาเข้างานก็ยังเจอรถคันนี้จอดอยู่ที่เดิม
เดินไปดูเห็นคนนอนหลับอยู่ก็เคาะกระจกเรียกแต่เขาไม่ตื่นค่ะ
รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจ
สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวหรือไม่ก็อาจจะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ซึ่งก็ได้มีการมอบศพให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบังชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปแล้วด้วยนะคะ